ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

ดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักครับ
คุณผู้ชมครับแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นสถานะที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากจะเป็นแน่นอน
เพราะนอกจากจะต้องเหน็ดเหนื่อยกายแล้วจากการดูแลลูกและการทำงานหนักแล้ว
ยังต้องเหน็ดเหนื่อยใจกับทุกภาระรอบด้านที่ต้องแบกรับตามลำพัง
แต่ผู้หญิงที่มาในวันนี้ครับคุณผู้ชม เธอสู้ไม่ถอยเพราะรอยยิ้มของลูกน้อยนั่นเอง
ชมเรื่องราวพร้อมกันครับ

ลงไปตอนมืดตอนอะไรนะ
เดี๋ยวถ้าว่ามันคลุกไปลมไปเลย

สั่งมันว่าให้ไปดีๆทางลำบาก
เพราะว่าแม่กรีดยางคนเดียว ก็สงสารแม่ครับ
เวลาที่แม่ทำงานตอนดึกๆแม่ไม่ค่อยได้อยู่กับหนูค่ะ
หนูอยากจะมีเวลาอยู่กับแม่นานๆค่ะ
อยากกอดแม่ทุกคืน
ฉันชื่อนางเพียงใจทอดสนิท อายุ สามสิบเอ็ด ปี
อาชีพปัจจุบันนี้ก็ตัดยางรับจ้างทั่วไปอะค่ะ

ผู้หญิงคนโตชื่อน้องไอซ์

มันไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปา

คือว่าไปรับจ้างกรีดยาง
เถ้าแก่เขาก็เลยให้อยู่บ้านที่มันมีไฟฟ้า

ไปซื้อที่ที่จะสร้างบ้านให้ลูกได้มีไฟฟ้า

ไปทำเรื่องกู้ธกสมา ก็ซื้อที่แต่ยังไม่ได้สร้างบ้านค่ะ แฟนเขาให้ออกรถยนต์
เพราะว่าจะไปขายขนมทาโกยากิที่ตลาดนัด
ไปออกรถยนต์มาได้ประมาณสองอาทิตย์กว่า
ก็มีปัญหากับแฟนต้องเลิกรากันไป
ก็คือแยกทางกันรถแฟนซิมเอาไป

เราก็ต้องรับภาระแค่คนเดียว

แต่ทุกวันนี้คือหนักมากสำหรับติ๋มนะ

กลางคืนก็ตัดยางกรีดยางอย่างเงี้ย

ทุกวันนี้ซิมก็เลยจำเป็นต้องพาลูกขึ้นมานอนกับซิมเนี่ย

ลูกเราจะหลับหรือยังจะนอนกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จากที่ว่าเลิกกับแฟนหนักแล้วมาเจอเหตุการณ์
บหล่นรถเนี่ย หนักยิ่งกว่าเก่า คือวันนั้นอะมากรีดยาง
กรีดตั้งแต่ตีสี่ หกโมงซิมเสร็จแล้ว

แต่อยู่ๆซิมก็วูบไปเลยหลับไปเลย
พักเท้าที่คนนั่งข้างหลังอะค่ะ มันทับ

หมอบอกว่าถ้าไม่ผ่าออกคือซิมก็ตาย
พอซิมล้มผ่าตัดสมองนี่คือซิมชีวิตซิมจบเลย
คือแม่ก็ไม่มีตังค์ซื้อข้าวแล้ว
ลูกก็ไม่มีตังค์ไปโรงเรียนคือหนักแล้ว
คือเงินบาทหนึ่งก็ยังหาไม่เจอนะพี่

ทำไมชีวิตเราต้องทรมานทรหดขนาดนี้ด้วยอะ
แบบเราเป็นแค่ผู้หญิงคนเดียวแต่เราต้องรับภาระทุกอย่าง

ถ้าอดก็ต้องอดด้วยกันค่ะ
หนูสงสารแม่เพราะว่าแม่ไม่มีเงิน
ซื้อข้าวให้หนูกินกับน้อง
พอซิมล้มผ่าตัดสมองนี่คือซิมจากที่ซิมทำงานไว

ทุกวันนี้เราก้มกรีดยางใช่ไหมคะ

แม่จะขึ้นไปตัดยางหนูหนูก็
พูดว่าให้แม่สู้ๆให้แม่ตัดยางดีๆ
ลูกคือกำลังใจที่ดีที่สุดที่ซิมได้สู้ทุกวันนี้

เขาจะซักผ้ากวาดบ้านล้างจาน

ลูกสาวแค่ปสามดูแลน้องได้พิมก็พอใจแล้ว

ให้ลูกมีกินมีใช้ อยากให้หลาน ให้มีบ้านดีๆอยู่

ต่อไปหนูอยาก หาเงินให้แม่ช่วยแม่ค่ะ
แม่และน้องจะได้มีชีวิตที่
ดีกว่านี้ค่ะ

ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งคือซิมอยากสร้างบ้านให้ลูกเลยอันดับแรก
อยากจะมีอาชีพให้กับตัวเอง

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคำว่าแม่อยู่ที่ไหนก็ยิ่งใหญ่เสมอ
เป็นผู้ให้จริงแต่กำลังใจจากลูกก็คือน้ำทิพย์ชะโลมใจ
ให้ผู้เป็นแม่ผู้นี้สู้อย่างสุดใจ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเราจะไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณซิม
ซิมขับรถลงมาจากไล่ซิมหล่นรถแล้วรถมันทับ
พักเท้าหลังที่คนเหยียบอะค่ะ มัน
มันทับตรงนี้เลือดข้างในสมองเลย

คิดว่าซิมก็ไปไม่รอดแล้วใช่ไหม
ก็คิดว่าถามลูกว่าน้องไอซ์น้องโอ๊ค
อยู่กับพ่อไหมอยู่กับแม่มันอด
แบบไม่มีอะไรจะให้เขากินอะไรอย่างนี้
แต่ลูกพูดออกมาคำเดียวว่าไม่ไป
สงสารแม่อดก็จะอดกับแม่